เรื่องหนึ่งนะคะเป็นที่ฮือฮากันมากในโลกโซเชียล ครับ
ปกติคุณชอบทานหมูปิ้งไหมคะ โอ้ชอบเลยเช้าเช้านี่นี่
ไม้ละเท่าไหร่คะ ภาพ มาแล้วเหรอ โหภาพ มาแล้วเหรอโอเคมาเลยก็ได้คุณคิดว่าไม้เนี่ยราคาเท่าไหร่ ไม้ละเท่านี้นี่แหละ ไม้ละเท่า นี้นี่แหละ
คุณว่าไม้เท่าไหร่นี่ยังไม่มีคนกินนั่นเดี๋ยวก่อน

อย่าเพิ่งถามราคาถามก่อนนี่คืออะไร

เขาขายเจ็ดไม้สิบบาทไง
ไม้สิบบาท เจ็ดไม้สิบบาทคุ้มค่าไหม
ถ้าไอ้ไม้หนึ่งไม้สองไม้ไม้สี่เนี่ยโอเค
ไอ้ไม้ที่สามเนี่ยอันนี้มันน้อยไปหน่อยนะ
เหรอแต่ก็เจ็ดไม้สิบบาทอะ
ตกไม้ละประมาณเท่าไหร่บาทครึ่งเองมั้ง
โพสต์นี้เป็นกระแสมากนะคะเขาบอกว่าที่บุรีรำค่ะ

ขยี้ตาแรงมากน้ำตาจะไหลน้องน่ารักเกินไปหรือเปล่า

คนโพสต์น้องที่ว่าน่าจะหมายถึงน้องไม้ที่สามนี่แหละมั้งคะ

ทีนี้คนโพสต์เนี่ยเราได้คุยกับเขานะคือคุณศรีนางคงงามนะ
เธอบอกว่าเธอก็ตั้งใจโพสต์แซวเฉยไม่ได้จะเจตนาโจมตีอะไรร้านนะ
คือมันก็แปลกดีเขาเขียนวงเล็บว่าหมูปิ้งยุคลุง

คือคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะไงว่า
เหมือนที่คุณบอกมันน้อยไปไหม
ถ้าหายใจแรงหมูจะปลิวหรือเปล่า

อยู่บุรีรำค่ะลองฟังเธอเล่าหน่อย
ค่ะมันก็โอเคแต่ว่าคือไม่เคยเห็นหมูไม้เท่านี้ค่ะ
ในในยุคนี้ก็ถือว่าอะไรก็แพงเนอะ
พี่ซื้อไปห้าสิบบาทแต่พี่ก็ไม่ได้นับหรอกว่า
ทั้งหมดกี่ไม้หรือเขาแถมมาให้พี่ก็ไม่ได้นับตรงนั้น

ถามว่าอิ่มไหมตัวเท่านี้ก็ไม่อิ่มเนอะ
ไม่ได้ว่าเขาไม่ได้พาดพิงไม่ได้อะไรเลยนะคะแบบว่า
คือว่าถ้าเจอกันก็อยากจะคุยคุยกับเขาอยู่
บอกว่าจะขอโทษเขาว่าเออโพสต์โพสต์แบบนี้

ยค่ะแต่ว่าถ้าว่านั่นอะไปชิมได้
ของเขาอร่อยจริง

พี่เขาเอาไปเวฟแล้วมันหดหรือเปล่า
ไม่เขาบอกว่ามาจากร้านอย่างนี้แหละ อย่างนี้เลยนะ
ฟังแม่ค้าไหมอ่าดีฮะอะแม่ค้าเนี่ยนะคะเธอบอกว่า

เธอชื่อว่าอภิญญาทิมประเสริฐกับสามีคือนายสัตวรรษทองนำ

ร้านชื่อหมูปิ้งโบราณ หนึ่งจุดห้าศูนย์ บาทก็คือไม้ละบาทครึ่งอะเนาะ

ขายอยู่ริมถนนสายบุรีรำนางรองนี่เขายินดีให้เปิดเผยนะคะ

เขาบอกว่าก็เขาขายราคานี้จริงไม้ละบาทครึ่ง
ถ้าเจ็ดไม้ก็เอาไปเลยสิบบาทพอ
ซึ่งส่วนใหญ่ลูกค้าก็ซื้อสิบไม้กินกับข้าวเหนียวหนึ่งห่อ

โอ้โหหมูปลิวจนหายใจแทบจะหายไปเลยอะไรแบบเนี้ยเขามี
เขามีภาพหมูปิ้งของที่ร้านเขานี่ใช่ไหม

มันต้องเอาหมูที่เขาปิ้งเนี่ยทำขายเนี่ยกับภาพนิ่งเนี่ย

คือดูของจริงแล้วกับภาพนิ่งที่เขาลงโพสต์เอาไว้มันก็

คือพอเป็นมุมหน้าตรงแบบนี้ค่ะมันก็เลยดูว่าหมูบาง
แต่ความจริงถ้าดูจากร้านเขาทำใหม่ใหม่เนี่ย

เออก็บาทครึ่งก็โอเคอยู่คือเธอบอกว่า
จริงเธอดีใจซะอีกที่มันเป็นกระแส
เพราะทำให้คนรู้จักแล้วคนก็เลยเหมือนแบบ
มาซื้อเอ่อมาขายไม่มาซื้อถูกแล้ว

คนก็เลยมาซื้อเธอบอกเธอเพิ่งขายได้แค่สิบห้าวันค่ะ

เธอตั้งใจขายราคานี้อยู่แล้วนี่เป็นความตั้งใจเลยนะ

เพราะอยากให้ลูกค้าทุกกลุ่มอาชีพรวมถึงเด็กนักเรียนเนี่ยจับต้องได้

ซึ่งเด็กเวลามาซื้อเนี่ยเธอก็จะแถมให้ไม้สองไม้

แต่ไอ้มุมของภาพที่เป็นภาพนิ่งมันอาจจะแหม่มันมองแล้วมันก็

ก็ยืนยันว่าเท่าเดิมค่ะไม่มีขึ้นราคา
ก็คือบางคนก็จะบอกว่าหมูมันแพงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือต่อให้หมูแพงเราก็จะมีการขายของเราปรับเปลี่ยนไป
ครับคิดว่าการขายเจ็ดไม้สิบบาทมันเป็นเอกลักษณ์ของร้านเราไหม ก็เป็นเอกลักษณ์นะคะ

ไม้บาทห้าสิบอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พอเจอโควิดสิบเก้าก็เลยต้องลาออกมาอยู่บ้านสามี
ก็เลยอะงั้นเราทำหมูปิ้งขายดีกว่า

บอกต่อวันขายได้วันละหนึ่งพันถึงหนึ่งพันห้าร้อยบาทกำไรก็เกือบครึ่ง
ส่วนประเด็นเรื่องราคาหมูแพงหลายคนทักไงว่าหมูแพงหรือเปล่าถึงได้บางขนาดนี้
อย่างที่บอกมันไม่ได้บางเนอะมันบางแค่ภาพมุมถ่ายเฉยเนาะ
ซึ่งเธอบอกว่า พ่อค้าขายเนื้อหมูเนี่ยยังบอกเธอเลยว่าหมูราคา๑๔๐๑๕๐บาท
พอเห็นหมูปิ้งเจ็ดไม้สิบบาทแล้วแอบจักรจี้ไม่รู้ไม้เสียบจะแพงกว่าค่าหมูไหม
แต่ก็อย่างที่เธอบอกไปเมื่อกี้นี้ค่ะว่าเธอก็ตั้งใจจะขายราคานี้ต่อไปไม่คิดจะเปลี่ยนไม่คิดจะปรับอะไร
อ่านี่เห็นไหมอันนี้ต้องอันนี้ต้องไปดูแล้วต้องดูของจริงเขา
ใช่ ต้องลองไปดูของจริงค่ะ ใช่ไหมฮะ เขาจะได้ไม่เข้าใจผิดกัน

เห็นไหมเห็นแล้วก็หิวอันนี้หมูดิบ

แต่สมมุติเจ็ดไม้สิบบาทใช่ไหมคุณก็ซื้อสมมุติคุณซื้อสิบสี่ไม้ยี่สิบบาทอย่างนี้
ก็อิ่มนะเพราะปกติถ้าบ้านเรากรุงเทพเนี่ยหมูปิ้งไม้ละประมาณสิบบาทไหมคะ

จะบอกว่ารูปรูปใหม่ของที่ร้านเขาก็มีให้ไปดูรูปเดิม